ส่วนที่สุพรรณบุรีนะครับมีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดฝั่งตรงข้ามของร้านอาหารที่กำลังจะเปิดใหม่แห่งหนึ่ง
แล้วก็กราดยิงเข้าใส่ถึงสิบสามนัดเหตุการณ์นี้ทำให้ชายวัยหกสิบหกปีที่มาคุยเรื่องการหาเลิกเปิดร้านอาหาร
เพราะว่าเป็นมรรคนายกวัด ถูกกระสุนลูกหลงเสียชีวิตคาที่ ติดตามจากรายงานครับ
สเปรย์ที่พ่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนนเป็นร่องรอยหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า
ช่วงกลางดึกของคืนวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมามีชายนิรนามสองคน
บุกมาก่อเหตุกราดยิงใส่ร้านอาหารที่เตรียมเปิดให้บริการ
วันที่เจ็ดมีนาคมนี้
การรัวยิงอย่างอุกอาจส่งผลให้กลุ่มเพื่อนเจ้าของร้าน
ที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อน
บริเวณหน้าร้านต่างหลบคมกระสุนกันจ้าละวัน
แต่เคราะห์ร้ายดันไปตกกับลุงเสถียรคงวิเชียนอายุหกสิบหกปี
มรรคนายกวัดตะคุ่มอำเภอบางประมะ
ที่ถูกเรียกให้มาคุยเรื่องพิธีเจิมร้านอาหาร
ในการเสริมสิริมงคลก่อนทำธุรกิจต้องมาจบชีวิตลง
ขี่มอไซค์มาสองคนครับมาถึงก็ ยิงสองนัดแรกก่อน
มาคนละคนละฝั่งกับร้านครับ

คือตอนนั้นเสียงดังดังสองนัดแล้วทีนี้ก็หันไปมอง
มองเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยิงมาซ้ำอีก
ยิงซ้ำมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ที่คนร้ายก็หนีไปครับ
นั่งหันหลังไม่เห็นมีแต่ว่ายิงสิ้นเสียงปืนเสร็จปุ๊บ

ผมก็เลยอุ้มลุงขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ตรงข้ามทั้งหมดครับข้ามถนนหน้าร้านทั้งหมด
แล้วก็กราดยิงเลย

จะเรียกว่านายเสถียรเสียชีวิตจากการถูกลุกหลงก็ไม่เชิง
เพราะที่ร้านอาหารแห่งนี้อยู่ห่างจากบ้านนายเสถียรเกือบยี่สิบกิโลเมตร
และหากไม่มีธุระสำคัญก็ไม่มีประโยชน์ที่นายเสถียรจะต้องมาที่สถานที่แห่งนี้
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
เราจะหาพระอาจารย์ไปเจิมร้านให้เป็นสิริมงคล แค่นั้นเองครับ
ผมก็เลยพาลุงไปคุยเรื่องพระแค่นั้นเองครับ
ลุงไม่เคยไปที่ร้านเลยครับไม่เคยไปเที่ยวเพิ่งไปครั้งแรก
เช่นเดียวกับนางสมหมายคงวิเชียนคู่ชีวิตของนายเสถียร
ที่ตอนนี้ยังคงตั้งตัวไม่ถูก
เมื่อรู้ว่าสามีของเธอเสียชีวิตด้วยฝีมือของใครก็ไม่รู้
และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป
เนื่องจากผู้ตายคือเสาหลักของครอบครัว
ก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรจะเกิดอย่างนี้ไง
กำลังที่ว่าเห็นหลานนั้นพูดว่ากำลังคุยกับอาจารย์อยู่
เรื่องว่าจะทำบุญเปิดร้านอาหารอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าแค่วางโทรศัพท์ได้สักชั่วโมง
แล้วก็เสียงปืนมันดังขึ้นมา
เพราะนี่ก็ไม่เคยเจอไม่เคยอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่เคยนึกว่าครอบครัวตัวเองจะมาเป็นอย่างนี้ไง
บอกไม่เคยนั่นเคยดูแต่ข่าวที่เขาออก
เราก็ไอ้นั่นมาเจอเขาตัวเองแล้วเราก็เสียใจ
ด้านแนวทางของการไขปมปริศนาคดีนี้
ตำรวจจัดชุดไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนีไปทางใด
ส่วนช่วงเช้ามีข้อมูลว่าชุดสืบสวนได้นำตัวสี่วัยรุ่น
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำพร้อมยึดปืนมาตรวจสอบ
ว่าปืนที่พบคือปืนชนิดเดียวกับที่ตำรวจเก็บปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุหรือไม่
แต่กลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่ยังปฏิเสธ
เรื่องต้นตั้งปมไว้สองประเด็นคือกลุ่มผู้ตายเคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นำมาสู่การฆาตกรรมและขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจ
จากการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่า
ในอดีตเคยเปิดร้านอาหารในลักษณะแบบเดียวกันนี้ในเขตอำเภอเมือง
และมีคนมาใช้บริการจำนวนมาก และก็มีชายแปลกหน้าไปยิงข่มขู่ให้ปิดร้าน
และร้านดังกล่าวก็ปิดตัวไปเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
แต่ทั้งสองเหตุการณ์นี้จะเชื่อมโยงกันหรือไม่
และผู้ก่อเหตุจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันหรือไม่ตำรวจยังไม่สรุป
ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือเป็นคู่กรณีกับคนก่อเหตุ
แต่ที่ถูกยิงเพราะนั่งหันหลังให้ถนน
โชคร้ายไม่ทันตั้งตัวและถูกลูกหลงจนเสียชีวิต